เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวน่ารักที่จังหวัดสมุทรปราการ
เป็นงานแต่งงานของน้องชายหญิงที่เป็นคู่แฝดคู่นึง
เขาบอกว่าปกติแล้วฝาแฝดที่เกิดมาเป็นชายหญิง
เขามีความเชื่อกันว่าในอดีตชาติเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน

เพราะฉะนั้นแล้วทางครอบครัวเขาก็เลยจัดงานแต่งงาน

ไปดูบรรยากาศความสนุกสนานของงานวิวาของคู่แฝดกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะเป็นพิธีมงคลสมรสเลยนะคะ

ช่วงเช้าก็จะมีเหมือนพิธีของผู้ใหญ่เลยนะคุณ

แห่ขันหมากกันไปที่พัฒนาคารอาหารเรือนเพชรศรีนครินสมุทรปราการ

กั้นประตูเงินประตูทองด้วยนะคะ
แจกซองกันก่อนจะถึงห้องหอนะคะ
เจ้าบ่าวต้องแจกซองให้เพื่อนเจ้าสาวดูเพื่อนเจ้าสาวแต่ละคน

แล้วก็มีนี่ค่ะพิธีสู่ขอนะคะ
เจ้าบ่าวมารับเจ้าสาวรับไหว้กัน
มีหอมกงหอมแก้มแล้วมีเงินสินสอดสองแสนบาท
ทองอีกยี่สิบบาทนะคะก็คือเท่าน้ำหนักตัวเจ้าสาว
หอม แก้มกันแล้วเหรอ

เจ้าบ่าวก็คือเด็กชายพิธาสุนทรมารีรัฐหรือว่าน้องกีต้า
ส่วนเจ้าสาวชื่อว่าเด็กหญิงณชาสุนทรมารีรัตน์หรือว่าน้องกีวี่
เป็นฝาแฝดชายหญิงนะคะตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นอนุบาลสามแล้วค่ะ
น้องฝาแฝดทั้งสองคนเนี่ยเขาชอบทำกิจกรรมที่โรงเรียนเห็นไหม
ดูจากการกล้าแสดงออกนะฮะล่าสุดนี้น้องกีวี่เนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยนะเขาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ๑

โยน ดอกไม ช่วงโยน้ ช่อดอกไม้ของเจ้าสา
ผมว่าไม่ใช่การโยนแล้วล่ะครับถ้าดูภาพช้ามันคือการเครื่องใส่ครับ
น้องเขาไม่มีแรงไงคุณแรงน้อยยังเด็กอยู่นะคะ
เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศอีกทีนึงสำหรับการโยนช่อดอกไม้ค่ะ
ไปยมบาลไม่สงสารบนสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน กัน

ผมบอกแล้วตอนที่โยนไม่ใช่โยนหรอกเครื่องใส่หน้า
ทุ่มเลย แหมนี่ คือ โฉมหน้าเจ้าสาวรายต่อไปพุ่งเลยทุ่ม ทุ่ม ดอกไม้ ค่ะครับ
คุณพ่อค่ะคุณพ่ออมรสารเล่าให้ฟังบอกว่า
สาเหตุที่จัดพิธีแต่งงานขึ้นเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามีความเชื่อว่า
ลูกทั้งสองเนี่ยเคยเป็นคู่ครองกันมาในชาติปางก่อน
ก็คือเป็นความเชื่อของคนโบราณนี่แหละค่ะที่สืบทอดกันมา
ก็เลยต้องมีการจัดงานแต่งงานเพื่อแก้เคล็ดนะคะ
ดังนั้นเนี่ยพอลูกออกมาเป็นแฝดชายหญิงก็จำเป็นว่าจะต้องจัดงานแบบนี้
เพื่อให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนั่นเองจ้า
เป็นความเชื่อเนาะแต่ละคนก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสีสันของงานน่ารักนะคะ

กิดสะกิด คือข่าวแบบนี้จริงเราก็อ่านกันมาหลายรอบแล้วนะครับหลายพื้นที่